มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นงูฉก
หรืออุบัติเหตุบนท้องถนนก็ตามนะ

นั่งกันนั่งวินจักรยานยนต์รับจ้าง
คุณมันบางทีมันก็สร้างความสะดวกสบาย
ให้กับเราในชั่วโมงที่มันเร่งด่วนถูกไหม

วินมอเตอร์ไซค์ที่เราซ้อนไป
จะพาเราไปถึงจุดหมายได้ด้วยวิธีแบบไหน
ติดตามเลยในช่วงตลอด พา แปด ตลอด พา แปด

ค่ะภาพจากกล้องหน้ารถเก่งคันนี้นะคะ
เขาก็ขับมาตามเลนของเขาเนอะ

่งหน้าเข้าตัวเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
แต่ในจังหวะที่มาถึงจุดกลับรถปากซอยกิโลหนึ่ง
รถจักรยานยนต์รับจ้างเอาวินมอเตอร์ไซค์แล้วกัน

เขาขี่ทะแยงตัดหน้ามาอย่างนี้อย่างนี้ครับ
แล้วก็ชนกันเข้าแบบจัง
คนขี่คนซ้อนนี่น่าจะได้รับบาดเจ็บอยู่พอสมควรเลยนะคะ
ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กยะบุญทองสุก
เขาโพสต์แจ้งว่าเคสนี้ผู้โดยสารเจ็บหนักนะ
ขาหักคนเดียว หักเลย ขาหักเลย
ส่วนพี่วินนะคะทิ้งผู้โดยสารหายไปเลยอะ
เหตุเกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองคุณ

สำหรับวินจักรยานยนต์รายนี้นะ
คือเขาเขียนโพสต์เอาไว้นะว่า

เขียนเอาไว้ว่าคอนโด
ทอยกล้าซอยโรงแรมพาเลสนะคะ

ใครรู้จักกับพี่วินมอเตอร์ไซคันนี้

แล้วคุณขี่ตัดหน้าเห็นป่ะคุณ
เขาออกจากซอยเพื่อจะเหมือนกลับรถ
คือต้องยอมรับว่ามุมที่จะไปทางนั้นมันน้อยมัน
แล้วมันเป็นทางที่แบบกระชั้นชิดอะ โอ้ย จริงนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณพี่หรือว่าใครรู้จักกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็บอกเขาให้มา ช่วยดูแลรับ ผิดชอบผู้แบบบาดเจ็บหน่อยนะคะหรือ ว่ามันก็จะต้องมีเรื่องของเอ่อคดีที่ตำรวจจะต้อง มาสืบสวนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปให้ปากคำกันเพิ่มเติมด้วย อืมอืมค่ะ ใช่
ไม่งั้นใครเป็นก่อเหตุแล้วหนีเนี่ยโทษจะหนักกว่าเดิมด้วยนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่ากวาดเรียบชนมอไซค์แต่อาจจะไม่ได้ชนแรงแต่ว่าไหลไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยๆมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ
โอ้

แล้วรถมอเตอร์ไซค์พังกันไปกี่คัน
แล้วรถกระบะเสียหายไปอีกคันแล้วคนเจ็บอีกเพียบ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่แปดศูนย์เก้าปราจินบุรี
คนนี้น่าสงสารสุดเพราะอาการสาหัส
สาหัสยังไงขาขวา หักผิดรูปเลย
กู้ภัยเร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วยังไงต่อไปดูซิว่าคนขับเนี่ย
อาการเป็นยังไงเดี๋ยว จะให้ดูคนขับนะ เพราะ ค่ะ เออ

ชื่อคุณทักษิณจิตมั่นอายุสี่สิบ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขับ
คนเสื้อขาวเสื้อลายคนนั้นต่างหากที่ขับ
กลายเป็นว่าบอกอีกคนนึงขับงั้นก็ต้องไปถามอีกคน

อีกคนบอกว่าอย่างนี้อะไรนะทักษิณบอกฉันขับเหรอ
บ้าแล้ว ฉันไม่ได้ขับฉันนั่งข้างมาไปถามทักษิณให้ดี ฉันไม่ได้ขับ
ปะโถเพี้ยนทำไมพูดกันอย่างนี้
อ้าวไม่รู้ว่าต่างคนต่างก็โบ้ยกันไปโบ้ยกันมาว่า
นี่เห็นไหมนายขับผมผมผมไม่แต่ขับนู่นขับ
ซะอย่างนั้นแล้วมันน่าสงสารจริงน่าสงสารใคร
คนที่เขาไม่รู้อีโดอีเน่มาเจอกับเนี่ยสภาพแบบเนี้ย ใช่
มันต้องใครคนหนึ่งแหละที่ขับแล้วสภาพคือยังไง
เมาด้วยกันทั้งคู่อะเอาพูดตรงนะสภาพอย่างนี้
เมาอะดูคุณดูหน้าสิหน้าแดงแล้วอะ
ไปดูผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าถึงความระทึกในช่วงนั้น
คุณกัญญารัฐกาญจนสกุลหนึ่งในคู่กรณีนั่นแหละ
บอกอย่างนี้ว่าจอดรอยูเทิร์นตรงนี้
อยู่อยู่รถคันนั้นน่ะพุ่งเข้ามาแล้วชนไม่หยุดเลย

กวาดจริง ตัวเธอบอกมันเป็นเสี้ยววิที่เธอรอดมาได้

เอาคุณดูวะเนี่ย นะเอานี่มา

รถคันนี้จริงจอดอยู่นะเหมือนจะทำท่ายูเทิร์น
แต่ไม่รู้อีท่าไหนหักตรงมาแล้วก็ไถไปเรื่อยเลย

เดี๋ยวต้องดำเนินคดีกันต่อเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเขาบอกแล้วว่า
เดี๋ยวจะไปไล่ดูเลยนะกล้องวงจรปิดทีละมุมทีละมุมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะต้องเอามาชี้ชัดให้แน่ว่าสองคนนั้นที่อยู่ในรถ

น่าจะหาหลักฐานไม่ยากนะคะ
เพราะว่าพยานแวดล้อมก็มีหลักฐานก็ครบอยู่เหมือนกัน
ดูข่าวนี้แล้วเราก็ต้องเตือนสติเตือนเราเองด้วย